เห็นแต่กล่องกล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย

ก็มันไม่ใช่หีบเหมือนสมัยก่อน

หกสิบปลายเจ็ดสิบประมาณนี้

เพราะว่าถ้านายกเป็น คนนอกมาเนี่ย อืม

ยินดีต้อน

คือก่อนที่ จะ

ถึงแล้วก็ต้องต้องพร้อม ครับ

รู้สึกวูบวาบนะครับ

เหมือนอยู่ในจิตแหละค่ะใช่

สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาก็ สิบ สิบ กว่าวันค่ะ ครับอืม

Strict เรื่องของฤกษ์ แล้วก็ อืม

พรค่ะ ก็ไม่บอกได้ปะ อ่าให้พรว่า

มี ช่วงอยู่

ใช่ค่ะ เหมือนเป็นโรคที่ไม่

รู้ว่าเราดีพอหรือเปล่า ใช่ อา ไม่

สิ่งที่ได้ ไม่เคยม

การเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบใหม่เหมือนเข้าค่ายลูกเสืออย่างเงี้ยค่ะ ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มพยายามนั่งสมาธิแล้วเริ่มเข้าใจคำว่า
สถานที่ที่สัปปายะ มันคือแบบไหน อืม
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะออกไปไกลๆไม่มีคลื่นโทรศัพท์
มันไม่ใช่แล้ว มัน คือมันคือเราต้องเลือกจริง อืมอืม อืม
ที่เรารู้สึกสบายใจแล้วอยู่แบบไม่รู้สึกทรมานตัวเอง

หลังจากหนึ่งปีแล้วมี บวชต่ออีกหน่อยไหม
หรือว่าหลังจากนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วตามที่สัญญาไว้
ก็ช่วงประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หลังก็แอบมีคิดเหมือนกันว่าแบบ ครับ
เราจะทำยังไงกับชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ก็อยากอยู่
แต่อยากอยู่ที่ที่แบบเราได้ปฏิบัติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืมอืม
ตอนนี้พลังเรารู้สึกว่าพลังเราเรืองรองมากกว่าตอนตอนที่เป็นฆราวาสไหม
เอาตรงๆหนูไม่ไม่ได้รู้สึกเรื่องพลังแบบหมูเหนือธรรมชาติเซนส์อะไรประมาณนั้น
แต่รู้สึกแบบว่ารู้สึกแข็งแรงขึ้น รู้สึกว่าหลอดข้างในมันเต็ม ครับ อืมอา
ตอนนี้มีโรคอะไรที่เผชิญอยู่บ้างครับ
ก็หลังจากไปอยู่ศรีลังกาก็คือท้องเสีย ตลอดก็ คือ เป็นไทฟอยด์ อืมอืมอืม
ค่ะ แต่ก็ไปฉีดยาเรียบร้อยแต่เดี๋ยวต้องไปฉีดอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของรูมาตอยด์ที่กลับมาใช่แล้วก็มีพวกซีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
ส่วนสิ่งที่ได้มาจากการบวชคืออะไรครับภายในข้างในจิตใจคืออะไร
ภายใน จิตใจ คือ ก็ก็นิ่งขึ้นแล้วก็ความอดทนแบบมากขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ่งขึ้นไหมเออ ครับ
แล้วก็เริ่มเข้าใจวิถีชีวิตของคนมาก ๆ ใช่ อืม ค่ะ
สมมุติถ้ามีผู้หญิงอยากจะบวชแบบหมอปลายพรายกระซิบณณช่วงเวลานั้นนะครับ

อยากบอกว่าเราเลือกที่ที่ใช่ ปฏิบัติเอง แค่นั้น อืม ครับ
คือศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อถามว่าเยอะไหมเยอะ
แต่ว่ามันคือแค่กฎเพื่อทำให้เกิดมารยาทที่สวยงามไม่ให้คนมาติเตียนได้
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจปฏิบัติให้เต็มที่
ดีกว่าที่จะต้องไปทำตามกฎแล้วเหนื่อยมากๆ
คืออันนี้หนูไม่ได้แบบว่า จะจะ อะไรอย่างนี้นะ อะ เข้าใจ
แต่คือ กระบวนการที่กว่าจะเป็นภิกษุณีมันยาก มาก เข้าใจค่ะ
แล้วมันก็ต้องฝึกอะไรก็ไม่รู้ที่แบบรู้สึกว่าเราเสียเวลาในการที่เราจะปฏิบัติไปอย่างเงี้ยค่ะ
พิธีรีตองหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีมันกินเวลาที่เราจะปฏิบัติไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือกว่าที่จะแบบผ่านการเป็นสามเณรี
แล้วก็ต้องไปให้ท่านเซ็นเอกสารอะไรอย่างนี้เพื่อการยอมรับเตรียมเพื่อเป็นภิกษุณี
เราจะได้นั่งปฏิบัติสบายๆแต่เรากลับเครียดเพราะเรากลัวเราไม่ได้บวชทันเวลา
สมมุติถ้าพลังภายในอันนี้พูดถึงพลังภายภายในที่ทุกคนสัมผัสได้
แต่พลังภายในสิ่งที่เป็นญาณทัศนะที่หลวงพี่อ้างว่ามีติดตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ

ตอนนี้มันมันเยอะขึ้นมามันมันเห็นภาพอะไรหลังจากเราสึกแล้วมีไหม?
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่รู้สึกเหมือนแบบมันอยู่ภายในมากกว่า
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะไม่ใช่ทิมพิธาใช่หรือไม่อย่างไรฮะตามนิมิตของที่ท่านยม บอกอะครับ ไม่
ไม่เห็นค่ะแต่ว่าเขาอยู่ในใจของใครหลายๆคนค่อนข้างเยอะ ใช่แล้วก็สื่อข้างนอกเขาก็ได้เป็นแล้ว
แต่ว่าในประเทศไทยด้วยกฎหมายยังไม่ได้เป็น แล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะได้ใส่ ชุดที่สมควร
ขึ้นไปตำแหน่งสูงสุด ไม่เห็นทิมพิธาอยู่บนนั้นเหรอ?
ยังไม่เห็นชุดนั้นใช่ค่ะ
แค่ สมัยนี้หรือตลอดไปอืม
ค่อนข้างยาวเหมือนกันค่ะ ก็อยากให้อยากให้ คุณทิมระวังตัวเยอะๆ
คำถามก็คือ สิ่งที่ท่านยมวาดภาพหรือว่ากระซิบข้างๆหูหมอปลายครับ
ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะถูก กับดักทางการเมืองเหล่านี้จนตัวเองหมดสิทธิ์เล่นการเมือง ไปในระยะเวลาอันยาวนานใช่หรือไม่อย่างไร
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่คือคน คนใกล้ตัว จะทำให้เสียกันทั้งหมด
อืม อืมคนใกล้ตัวที่เคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือไม่อย่างไร
กำลังจะโดนค่ะ ก็คือคนในกลุ่ม
เพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูดกิริยาทุกอย่าง ให้มากๆเลย อืม
กำลังถูกจับผิดจับตาอยู่

แล้วจะเอากฎหมายจัดการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่กำลังใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ

ก็คือปัจจัยของคุณทิมไม่ได้อยู่แค่ตัวท่านคนเดียว

แต่ว่าคนข้างหลัง
คือคนที่จะทำให้ท่านเนี่ยถูกสอยแบบถาวร

จะมีผลทำให้ทีมพิธาได้รับผลกระทบ

หลังจากนี้ทิมพิธาจะมีชีวิตอยู่ในเมืองไทย

หรืออาจจะรีภัยไปต่างประเทศ
เรื่องของคำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ

วันนี้ สิบสี่ ล้านเสียงฟังและตกใจนะครับหมอปลาย
ตกใจค่ะ เพราะว่าเราก็เราก็เสียเวลาไปยืนแดดร้อนกันเนาะ

มันจะล้อกับสิ่งที่หมอปลายทายในรายการไทยรัฐทอล์กไหมครับ
เห็นการเลือกตั้งแต่ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง

ตอนนั้นก็ถามท่านโยมบอกเขาก็เลือกนี่
ท่านโยมบอกไหนอะหีบ เห็นแต่กล่อง กล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย

เออท่านยมพูดคำนี้หนูก็แบบ
อืมขอเข้าไปดูหน่อยก็

ก็มันไม่ใช่หีบเหมือนสมัยก่อนว่ะคะ

ฉันก็ไม่รู้อะว่านั่นมันคือการที่จะใส่ของสำคัญอะ

มันก็เป็นแบบแปลกจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้า ทิมพิธาไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
แล้วจะเกิดเรื่องหลังจากนี้สำหรับทิมพิธา อืม
ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ คนต่อไปของประเทศไทยฮะ

เพราะว่าเหมือนจะยังดิวกันไม่จบหรือเปล่าคะ
มีการดีลกันด้วยเหรอเลือกตั้งมีการดีลกันด้วยเหรอฮะ

หมอปลายเคยทายเอาไว้ว่าคนที่เกิด ยี่สิบเอ็ด ณ เวลานั้น สอง

จะจับมือแล้วมีคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี

อันนี้หนูจำไม่ได้ทั้งหมด นะคะ ครับ
แต่ เท่าที่จำได้ก็คือพูดคำว่า
คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมี มีบทบาทสำคัญ
แล้วก็ณเวลานั้นที่เราดูจำไม่ได้ว่ากี่เดือนแล้วนะคะ อืม
ช่วงนั้นก็จะมีดวงที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างแข็งมากๆ
แต่ว่าพอกลับมาดู ในช่วงนี้มันมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนตั้งแต่ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภา ครับ

มันมันเปลี่ยนกลับข้าง
มันเปลี่ยนว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ดอะ ถอยแล้วปลอดภัย
ถอยแล้วถอยอยู่ถอยต่อเหรอ ฮะ ค่

แต่ว่าแต่ว่าคนในบ้านก็ ก็ยังอยู่ดี
แล้ว ก็มี อาหารที่อุดมสมบูรณ์ อืม
หมายถึง ยี่สิบเอ็ด ผู้หญิงหรือ ยี่สิบเอ็ด ผู้ชาย

เอาไว้ว่าถ้าไม่ใช่คนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คนนี้
จะมีพี่ใหญ่ของคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดคนนี้
อาจจะมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย

และหลังจากนี้จะเหลือตัวละคร อยู่แค่ไม่กี่คนนะ

คุณนาหน้าขาวถึงแม้จะอยาก
แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้
รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่ลอยมา

อาจจะเป็นดวงประทีปลอยมาจากฟ้า
แล้วก็นั่งสวยๆ

บารมีเยอะๆอะไรแบบนี้

มีสิทธิ์ไหมจะเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนี้?

คนที่นั่งคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด
ไม่ใช่ตัวละครที่โลดแล่นหรือที่ทุกคนคาดคะเนเอาไว้

แม้กระทั่งพลเอกวันที่ทุกคนเกรงเอาไว้นะก็ไม่ใช่
หนูมองว่าท่านจะถอยหลัง
แต่ก็คุมหลาย ๆ อย่าง ทุกคนก็เกรงใจมาก ๆ

นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะมีอายุประมาณเท่าไหร่หน้าตาเป็นแบบไหน

เพราะรัฐมนุนไม่ไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะ
โอ้อันนี้ทายท้าทายมากนะครับหมอปลาย
ก็กลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าพักหลังก็ท่านโยมก็จะพูด
แต่สิ่งที่หนูค่อนข้างกลัวมากๆเลยวันนี้ถึงแบบว่า เครียดเหมือนกัน

ผมไม่ค่อยอยากจะโกหกอะไรมาก ก็พยายามให้ แบบว่า เออเออ ซิกแซกซิกแซกให้
แต่ซิกแซกเป็นการซิกแซกที่คนที่เป็นสายการเมืองได้รู้
แหละ เหรอ มันจะมีรัฐประหารเหรอฮะ? เออ อืม
เพราะว่าถ้านายกเป็น คนนอกมาเนี่ย อืม

กลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือน

ไม่มีนายกรัฐมนตรียาวๆไปใช่ไหมฮะ
เอาตรงๆว่าเดือนเนี้ยหนูยัง
ยังไม่เห็นอะไรที่มัน pop up ขึ้นมาแบบ
ชัดเจนแล้วก็มีคนเฮ
หรือว่าเราจะได้แบบ
ยินดีกันอะไรแบบนี้ค่ะยังไม่เห็น ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอะไรมันน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหนักๆหรือชัดเจน
ช่วงประมาณเดือนสิงหา มากกว่าเดือนกรกฎา
มันจะต้องเกิด เหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงเวลานี้ใช่ไหม? อืม
ก็คิดว่าอย่างนั้นถึงมันถึงเลื่อนออกไป
แต่ว่าก็คือพูดตรงๆหนูไม่ได้เรียนกฎหมายหนูก็ไม่ค่อยทราบอะไร
แล้วก็ไปอยู่ที่ศรีลังกามันก็ไม่ได้ตามอะไรมาก
แต่คือจากสิ่งที่ที่ท่านยมพูดก็คือบอกว่า
เราชัดเจนอะคือช่วงสิงหาไม่ใช่กรกฎา
จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่อายุหกสิบอย่างที่บอก

ทำธุรกิจอะไรฮะเป็นเป็นสาขาวิชาชีพอะไร
ทหารตำรวจคนในเครื่องแบบไหม?

ถ้าดูณตอนนี้ ค่อนข้างจะเกือบครบเทอม

แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ

หลังจากนั้นอะทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้น

ท่านบอกว่านั่นมันคือจุดจุดเปลี่ยนหลัก
จุดเปลี่ยนหลักที่มันจะเกิดแบบรุนแรงอะค่ะ
แต่แต่อยากให้ทุกคนใจเย็น อืม

อยากให้แบบทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
แล้วก็ใช้ใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธ ค่ะ
มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เราไม่รู้

ขอร้องเลย เพราะว่าเราเจ็บมาแล้ว

ย้ำอีกทีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชมนะ ใช่ ค่ะใช่

มันจะมีรถถังออกมาเหมือนอย่างที่ผ่านมาไหมครับ?
ปีห้าเจ็ดครั้งล่าสุดนะ ยึดสี่แยกยึดสื่อปิดนู่นปิดนี่
เรียกทุกคนเข้าค่ายอะไรหรือไม่อย่างไร จะเป็นวิธีเดิมๆมาหรือว่าเป็นวิธีใหม่ๆ
ถามเพื่อให้ป้องกันตั้ง ตัวไว้ อืมอืมอืมก็อะ ให้ให้ป้องกันเลย
ชนวนคือ ผู้หญิงวัยรุ่น ผมประมาณนี้ กลุ่มคนลักษณะแบบเนี้ย อารมณ์แรง อืม
สู้จริงสู้จัง แล้วหลังจากนั้นชายหนุ่มออกมาจะเริ่มมีอุปกรณ์ อืม
เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์ เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เลบอก
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทย มันจะมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ต่างชาติเข้ามา หนูมองว่าต่างชาติเขาไม่ได้มาแบบ มาแบบ
มาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนหรือเป็นนายทุนนะ แต่หนูมองว่าเขามาเพราะว่าเขาเป็นสื่อ
แล้วเขาเห็น ใช่ ถูกต้องเสียเสียหนัก อืม แล้วกระจายข่าวออกไป
เพราะฉะนั้นมองเลยว่า มวลรวมยังไงก็ไม่คุ้ม ฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม ครับอืม
มันจะมีม็อบบนถนนมากมาย เลือดจะ เต็มท้องช้างอีกหรือเปล่า อืม
ก็กลัวค่ะ ใช่ เพราะว่า เอ่อ เวลาท่านยมพูดคำว่าน้ำ น้ำเยอะ น่ะ อืม ครับ อืม
มีมีที่หนึ่งหนูไปออกแหละ ก็บอกว่าน้ำเยอะเขาบอกไม่มันปรากฏการณ์อะไรต่ออะไร
แต่ก็ไทยรัฐไทยรัฐก็ประกาศแล้วเนาะหกจังหวัดให้ระวัง เรื่องน้ำ ใช่ ใช
แต่ว่ามันมีทั้งน้ำแล้วแต่ในกรุงมันมีน้ำตา เยอะ ใช่

ไฟก็ยังเห็นอยู่ตลอดเพราะหนูพูดมาเลยว่าปีนี้คือกระต่ายไฟ
ใช่ ใช่ กระต่ายทอด ไม่ใช่กระต่ายที่แบบกระต่ายทองหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ อืม
จะมีไฟเกิดขึ้นในกรุงเทพ เกิดขึ้นเกิดขึ้นในใจกลางนาครเหมือนเดิมมี ค่ะ

ที่เดิมๆประวัติศาสตร์เดิมๆ

ขออย่างเดียวขอไม่อยากให้เกิด
ย้ำคำ นี้ขีดเส้นใต้ว่า เพื่อเตือน ใช่ ค่ะ

ขอให้ทุกคนเก็บเอาไว้ ในใจ อืม
แล้วก็ใครอยากด่าด่า

แต่ขอให้จำคำพูดเอาไว้

หรือพยายามใช้วิธีที่มันประนีประนอมที่สุด

พอ ค่ะ อ่า